คุณผู้ชมดูนี่มันคนหรือผีกันแน่
โผล่มาสักดึกดื่นกล้องวงจรปิดจับภาพได้

นี่นะย่องมาแบบนี้
คลิปนี้ยังไม่เหมือนผีเท่าไหร่
แต่คลิปที่ไปอีกบ้านหนึ่งเหมือนผีมากกว่านี้

แต่ละบ้านเขาติดกล้องวงจรปิดไว้หมดแล้ว ใช่
โจรรายนี้นะมักจะเอาแต่อะไรรู้ไหมคุณ

หอบไปหมดเลยของกินบนเคาน์เตอร์ครัว
ของกินในตู้เย็นเปิดตู้เย็นสบายใจ
ค่อยหยิบของไปกินนะครับ
แต่ในบางบ้านที่เขาแขวนชุดชั้นในเอาไว้ตากเนี่ย
โจรรายนี้นะก็เอามาเหมือนกัน

แค่ดึงมาสูดดมไม่ได้ขโมยไปนะ
มันมีคลิปหลายคลิปเพราะเข้าไปก่อเหตุหลายครั้ง
คุณผู้ชมฮะนี่ครับ
ข้อความที่ทางรองประหลัดอบตโพทองจังหวัดกำแพงเพชร
เขียนติดฟิลเจอร์บอร์ดไว้บริเวณบ้าน
บอกว่าถ้าพริกแกงอร่อยมึงไม่ต้องมาเองบ่อย
เดี๋ยวกูทำไปส่งก็ได้ทักเฟสมานะจ๊ะ
ไอ้นี่ให้คุณผู้ชมอ่านเองเซ็นเซอร์ไว้บางอย่าง
นี่ทางด้านรองประหลัดอบตติดไว้เลย
เพราะอะไรคนร้ายเข้ามาขโมยของในบ้านเจ็ดครั้ง

โผล่มาปีใหม่ปีหกหกวันที่แปดมกราคมมาอีกหนึ่งครั้ง
รองปลัดอบตโพทองก็คือนายปรีชาไทยขำนะฮะ
นายปรีชาได้นำภาพจากกล้องวงจรปิด
แต่ละภาพแต่ละคลิปมาให้ดู
ไม่ว่าจะเป็นคลิปนี้หรือคลิปนอกบ้าน
ว่าขโมยชอบมาเอาของกิน
แบบนี้เปิดตู้เย็นเห็นไหมเปิดตู้เย็นนะครับ
เปิดตู้เย็นและทีนี้บ้านหลังนี้
มีผู้เป็นแม่อาศัยอยู่อายุหกสิบสามปี
กลัวนะว่าถ้าแม่ออกมาเจอโจรตอนกลางค่ำกลางคืน
โจรมันจะคว้ามีดทำครัวอะไรแถวนี้เนี่ย
ฆ่าแม่นะครับก็เลยกลัวฮะ

อยู่พื้นที่บ้านใกล้เรือนเคียงกันนะฮะ
ชุดชั้นในไว้หลังบ้านคนร้ายเนี่ยก็หยิบขึ้นมาดม
ดมดึงออกจากราวเอาไปทิ้งไว้ป่าย่าใกล้บ้านของผู้เสียหาย
พ่อของเธอไม่ได้หลับได้นอนนะฮะ
เป็นโรคเครียดไปพักใหญ่แล้วเพราะกลางคืนทำไมรู้ไหม
ต้องคอยออกมาเดินดูซิจะมีใครเข้ามาที่บ้านหรือเปล่า

คุณผู้ชมฮะไม่ใช่แค่สองหลังนี้เท่านั้น
ระแวกนี้และอีกสามตำบลใกล้เคียง
ก็ถูกคนร้ายรายเดียวกันบุกเข้ามาทำลักษณะนี้หลายครั้งนะครับ
นี่คุณผู้ชมคลิปนี้แหละ น่าจะให้ดูตั้งแต่ต้นนะคลิปนี้
เหมือนผีเออถ้าดูไกลมันมีมุมไกลอีกมุมนึงนะ
ที่จะเห็นแบบเฮ้ยย่องช้าย่องช้าย่องช้า
แล้วมานิ่งแบบนี้ แต่ส่วนใหญ่อย่างที่บอก อืม
เน้นไปเอาเครื่องครัว ขโมยไก่บ้างแหละนะฮะ
ส่วนที่ราวตากผ้านี่ไปที่ชุดชั้นในแต่ไม่ขโมยไป
เอามาดมเฉยเอามาสูดมาดมเฉยนะครับ
แล้วดูคือมันก่อเหตุเมื่อกี้บอกว่าสามตำบลใช่ไหม
ถามว่าสามตำบลเขาทำไงบ้างอะเจอแบบนี้
เขาบอกต้องหารือร่วมกันเลยนะว่าเราจะจัดการยังไงดี
จะจับตัวไอ้คนร้ายคนนี้ยังไง
แต่เชื่อไหมคุณคุยกันแล้วไม่เห็นมีใครรู้เบาะแสอะไรของผู้ชายคนนี้เลย
คือเขาบอกมาแล้วก็ปิดบังใบหน้าเล็กอย่างนะ
ไปแจ้งตำรวจหลายครั้งอันนี้ชาวบ้านสะท้อนมา
แจ้งตำรวจหลายครั้งตำรวจบอกไม่เห็นหน้าครับ ไม่เห็นหน้าครับ
ตำรวจก็แนะนำให้คุณป้าคุณยายติดกล้องวงจรปิด
ป้ายายก็บอกเออมันคงไม่แพงมากนะไอ้กล้องวงจรปิดซื้อมาติดก็ได้
พอเอามาติดแล้วมีภาพหลักฐานชัดเจนแบบนี้ตำรวจก็ยังบอกว่าไม่เห็นหน้าครับ
คือต้องให้โจรเนี่ยถอดหมวกถอดแมส

คุณผู้ชมฟังเสียงชาวบ้านที่เขาเดือดร้อนนะฮะ
สอบถามนะครับทางฝ่ายปกครองเขาพยายามเอาข้อมูลไปเข้าที่ประชุม
แล้วก็ไม่ปรากฏว่าใครรู้จักเลยนะครับในพื้นที่ของทั้งสามตำบลนะครับผู้นำ
แล้วก็ทางเจ้าที่ตำรวจเขาก็มาทุกครั้ง
เขาก็มาดำเนินการให้ให้ความร่วมมืออย่างดี
เราก็ ไม่รู้ว่าเป็นใครครับนะครับ
ก็เลยทำให้อยู่กันแบบหวาดระแวงกันโดยตลอดนะครับ

แล้วก็มีผู้สูงอายุด้วยนะครับ
ถ้าเขาลุกมาเข้าห้องน้ำกลางดึก
จ้าเอกันโดนบุคคลคนนี้
อาจจะทำร้ายด้วยมีดเสียชีวิตได้ก็เป็นห่วงครับ
ท่านรองประหลัดอบตโพทองท่านยังพูดกลางนะ

แต่ว่ามีคุณยายอีกท่านหนึ่งบอกว่า

แต่ทีนี้ทีมข่าวของเรานะก็สอบถามไปทาง
ตำรวจสพปางศิลาทองนะครับ
ตำรวจบอกแบบนี้บอกว่าไม่ได้นิ่งนอนใจนะฮะ
ทุกครั้งที่ลงพื้นที่หาข้อมูล

ทำให้การสืบสวนล่าช้า
อยากให้ชาวบ้านผู้เสียหายออกมาให้ข้อมูลที่ชัดเจน
เพื่อตำรวจจะได้ติดตามให้ได้โดยเร็วนะครับ
แต่เมื่อกี้น้องผู้หญิงคนเสื้อน้ำเงิน
ก็เป็นน้องบ้านที่โจรมาสูดดมชุดชั้นใน
น้องก็บอกก็บอกตำรวจไปหลายครั้งเหมือนกัน

ก็ต้องตามสืบกันต่อนะครับ